เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร

ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตาอาชีพไม่เหมือนใคร
ตื่นตาเปิดใจแล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมอัคอัครรัตน์นิมิตชัย
วิว
สวย สีฟ้าของท้องฟ้าตัดกับสีเขียวคลามของน้ำทะเล
รวมไปถึงมีทิวเขาสีเขียวอยู่ข้างๆอีก
เรียกได้ว่าสวยงามมากๆเลยครับคุณผู้ชม
และโอ้โหไทยแลนด์ทริปนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมทุกท่านมาสัมผัสความงดงามของธรรมชาติ
ดินแดนที่อยู่ทางภาคตะวันออกสุดของประเทศไทย
กับเมืองนี้ที่เรียกได้ว่าเป็นเมืองที่มีเสน่ห์
ไม่ว่าจะเป็นทั้งความงดงามของตัวเมืองเอง
รวมไปถึงความหลากหลายทางธรรมชาติ
แล้วก็ที่ท่องเที่ยวที่ค่อนข้างจะสวยสดงดงาม
นั่นก็คือจังหวัดตราดนั่นเองนะครับ
และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามที่เรียกว่ามาเที่ยวที่เนี่ยเนี่ยครบเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นภูเขา ทะเล น้ำตก ลำคลอง
มาที่นี่เนี่ยเที่ยวได้ครบจบในเกาะเดียวเลย
นั่นก็คือที่นี่เกาะกูดครับ
เกาะกูดเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของไทย
และถูกยกเป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดตราด
และถือว่าเป็นเกาะสุดท้ายแห่งน่านน้ำตะวันออกของไทยเลยนะครับ
แน่นอนว่าการเดินทางมาท่องเที่ยวก็เลยใช้เวลาพอสมควร
จากกรุงเทพมาท่าเรือแหลมศอกก็ห้าชั่วโมงกว่าแล้ว
นั่งเรือเฟอร์รี่อีกหนึ่งชั่วโมง หมดไปแล้วครึ่งวันครับ
ด้านหลังผมนะครับคุณผู้ชมก็เป็นบริเวณที่เรียกว่าท่าเรือแหลมศอกนะครับ
ใครที่จะข้ามไปเกาะกูดนักท่องเที่ยวที่แวะมาเที่ยวที่ตราดและต้องการจะข้ามไปเกาะกูดเนี่ย
ก็ต้องมาขึ้นเรือกันที่เนี่ยนะครับ ถือได้ว่าเป็นท่าเรือหลักที่จะใช้ข้ามไปเกาะกูดกันเลยทีเดียว
อันนี้เรากำลังนั่งรถจากจุดที่เขาลงทะเบียนจะขึ้นเรือนะครับ เพื่อที่จะไปขึ้น เรือที่ท่าแหลมศอกข้ามไปเกาะกูด
ถึงจะไกลถึงจะใช้เวลาเดินทางที่นานโข แต่บอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอน เพราะเกาะนี้มีอะไรให้ดูเยอะไปหมด
และที่แรกที่ผมจะพาไปก็คือน้ำตกครับ มาเที่ยวเกาะแล้วไปน้ำตกทำไม ต้องไปดูแล้วจะรู้เองครับ
ถึงแล้วครับคุณผู้ชมน้ำตกคลองเจ้า

น้ำตกคลองเจ้าเป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดของเกาะกูด

จากจุดจอดรถเดินเท้าประมาณสองร้อยเมตรก็ถึงแล้ว
แต่ช่วงสุดท้ายต้องออกแรงปีนป่าย

บอกแล้วว่าคุ้มค่าจริง
ถึงแล้วครับน้ำตกคลองเจ้าคุณผู้ชม

คือเมื่อกี้ด้านล่างมองขึ้นมาว่าสวยแล้วนะ

ถามว่ามาที่คลองเจ้าเนี่ยมาช่วงไหนดี

จริงๆแล้วที่น้ำตกคลองเจ้าเนี่ยมีน้ำอยู่ตลอดนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าถ้าช่วงร้อนหรือหน้าแล้งเนี่ย
อาจจะไม่มีม่านน้ำตกข้างหลัง
จะมีแต่แอ่งน้ำด้านล่างเนี่ยนะครับ

แต่ถ้าใครอยากมาแล้วเห็นน้ำตกด้วย
มาช่วงหน้าฝนหรือว่าปลายฝน
ก็จะมีน้ำตกเป็น background อยู่ด้านหลังนะครับ
เห็นวิวแบบนี้นี่ คุ้มค่าจริงๆนะคุณผู้ชม
เกาะกูดยังมีน้ำตกหนึ่งที่อยากแนะนำ
นั่นก็คือน้ำตกคลองยายกี่ครับ
ขนาดย่อมกว่าน้ำตกคลองเจ้าหน่อย

แต่ก็เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากกระโดดน้ำตกแบบนี้ครับ

แต่บอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่จะกระโดดตรงไหนก็ได้
เขามีจุดกระโดดที่ปลอดภัย
ใครคิดจะไปกระโดดน้ำตกแบบนี้ก็ถามข้อมูลให้ดีก่อนนะครับ
และหาดนี้ที่ผมอยู่นะคุณผู้ชม

เขาบอกว่าเป็นหาดที่มีทรายที่ละเอียดแล้วก็มีความสวยงามที่สุด

เรียกได้ว่านักท่องเที่ยวที่แวะมาที่เกาะกูดเนี่ย
ก็ต้องมาถ่ายลงถ่ายรูปเช็คอินกันที่นี่
นั่นก็คือหาดคลองเจ้านั่นเองครับ
หาดคลองเจ้าเป็นหาดขึ้นชื่อของเกาะกูด

แต่จะว่าไปเกือบทุกหาดของเกาะกูด
ก็สวยและมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไปครับ
อย่างอ่าวพร้าวก็มีแนวหาดยาวกับทิวมะพร้าวสวยงามสมชื่ออ่าวพร้าวจริงๆ
ส่วนอ่าวบางเบ้าก็เป็นอ่าวขึ้นชื่อ
เพราะมีรีสอร์ทเก๋ที่มีสะพานยื่นออกไปในทะเลหลายแห่ง
และถ้าใครอยากชมพระอาทิตย์ตก
หาดตะเภาก็เป็นหนึ่งในหาดที่ชมพระอาทิตย์ตกสวยที่สุดของเกาะกูดเช่นกันครับ
แสงยามเย็นริมหาด น้ำทะเลสีฟ้านี่ก็สวยสดงดงามมากนะคุณผู้ชม
พอได้มายืนเห็นแสงเย็นตัดกับทะเลแล้วมันสวยงามใช้ได้เหมือนกันนะฮะ
อีกหนึ่งแห่งที่อยากแนะนำถ้ามีเวลา อาจจะเดินทางไกลสักหน่อย ก็คือบ้านอ่าวใหญ่
ซึ่งอยู่ท้ายเกาะกูด เป็นหมู่บ้านประมงไม่มีชายหาด
แต่บรรยากาศดี มีร้านอาหารทะเลเยอะ มีมุมตกปลาดีๆ แล้วก็มีศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ให้ไหว้กันด้วยครับ
แนะนำที่เที่ยวมาซะเยอะ แต่ยังไม่มีที่พักกับกิจกรรมมันๆเลย เดี๋ยวช่วงหน้าจะพาไปพักผ่อนสบายๆ และกิจกรรม adventure เบาๆ ที่เกาะกูดกันครับ
โอ้โหไทยแลนด์